ดูข่าวนี้ฮะหนุ่มวัยสามสิบสามปี

ระหว่างทางมีรถเก๋งเลี้ยวออกจากหมู่บ้านอย่างกระชั้นชิด
ทำให้ทั้งสองคันหลบกันไม่พ้น

ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดพัทธลุงก็มีอุบัติเหตุครับ
ยายวัยแปดสิบเอ็ดปีถูกรถจักรยานยนต์ชน
มีเด็กอายุสิบสามปีขับขี่มาชน
ชนเข้าอย่างจังจนทำให้บาดเจ็บไปทั้งคู่นะฮะ
ทั้งคุณยายแล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์วัยสิบสามปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงเข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลนางนบรมน
สิริเดชเป็นคุณยายวัยแปดสิบเอ็ดปี
มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากนะครับ
หัวร้างข้างแตกและขาด้านขวาอยู่ในอาการผิดรูป
ซึ่งมีเด็กชายวัยสิบสามปีเป็นคนขับขี่
ขี่มาชนคุณยายเข้าอย่างจังขณะที่คุณยายกำลังเดินข้ามถนนครับ
จุดเกิดเหตุอยู่บนถนนสายอภัยบรีรักษ์
หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านศรีบุรินตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง

คุณยายนรมนกำลังไปจ่ายตลาดแล้วก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง

ขณะที่คุณยายข้ามถนนคุณยายก็ไม่ทันได้สังเกตว่ารถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็ว
จึงทำให้รถจักรยานยนต์ชนคุณยายเข้าอย่างจังแล้วครับ
รถก็ลอยถลายไปกับพื้นกว่าสิบเมตร
เด็กชายวัยสิบสามปีก็บาดเจ็บเช่นกันนะครับ
มีแผลถลอกปอกเปลือกตามร่างกาย
แล้วก็ยังอยู่ในอาการรู้สึกตัวดี
นั่งรอให้ปากคำอยู่ที่เกิดเหตุ
ก่อนที่ทางญาติจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบอาการต่อไป
นี่เด็กที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ
ขอให้หายไวทั้งสองท่านนะครับ
ก็ช่วยกันดูแลเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน
รถเก๋งเลี้ยวออกจากหมู่บ้านอย่างกระชั้นชิด
แล้วก็มาเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนจรรยานนท์หมู่สิบ

ที่เกิดเหตุก็พบนายบัณฑิตอินเจริญสุขอายุ สามสิบสาม ปี
ก็นอนร้องคลวนคลางบาดเจ็บอยู่กลางถนน

ก่อนนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด

มีนายวีรศักดิ์น้อยประถมเป็นคนขับ
สอบสวนนายบัณฑิตคนขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บ

ให้การนะครับว่าขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์

เลี้ยวออกจากหมู่บ้านออกจากซอยมาอย่างกระทันหัน
ทำให้ตัวเขาเองขี่รถจักรยานยนต์หลบไม่ทัน
ก่อนที่จะพุ่งชนเต็มแรงกับรถเก๋ง
จนทำให้เสียหลักล้มลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ